คือข่าวที่จะนำเสนอเนี่ยหลายคนบอกว่าเรื่องนี้เจอต่อนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นกับตาศรีตาสาเนี่ยอาจจะไม่เป็นข่าว
แล้วก็อาจจะไม่นำไปสู่การแก้ไขเอาล่ะ
แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ

สำหรับใครหลายคนที่ใช้บริการโทรศัพท์แบบเติมเงินนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะยกเลิกการใช้บริการ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมาย
หรือถ้าเกิดว่าท่านเจอปัญหาก็สามารถโทรไปร้องเรียนได้
ที่สายด่วน หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ก็สืบเนื่องมาจากกรณีที่ผู้บริหารกศธชนะคะ
แล้วก็เป็นข่าวดังในโลกออนไลน์นี่แหละค่ะ
ก็เลยทำให้นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการ
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากศธช.

เจ้าของเลขหมายโทรศัพท์มือถือแบบเติมเงิน

เจ้าของหมายเลขโทรศัพท์สามารถขอรับเงินคืน

โดยอาจจะขอรับเป็นเงินสดเช็ค
หรือนำเข้าบัญชีเงินฝากได้ตามที่ต้องการ
ซึ่งก็จะได้รับเงินคืนภายใน สามสิบ วัน
นับจากวันยกเลิกสัญญาค่ะ

คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อ สามสิบสี่ นั่นเองนะคะ
ซึ่งสำนักงานกสทชก็จะทำหนังสือถึงผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือทุกราย
ให้ปฏิบัติตามกฎหมายหลังจากที่มีกระแสข่าวผ่านโซเชียลมีเดียบอกว่า
ผู้อำนวยการสำนักงานกสทช ไปปิดการใช้บริการโทรศัพท์มือถือแบบเติมเงิน
ศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งแล้วก็ถูกปฏิเสธการคืนเงิน
ซึ่งเรื่องนี้จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ
เลขาธิการกสทชยังบอกด้วยนะคะว่าหากผู้บริโภคที่ต้องการปิดเบอร์โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงิน
แต่ว่าถูกปฏิเสธการคืนเงินคงค้าง
สามารถแจ้งมาที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำนักงานกสทช.
หมายเลขโทรศัพท์ท่านฟังดีๆนะคะเพราะเชื่อว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายคน
ค่ะเพื่อที่จะนำปัญหานี้ไปแก้ปัญหาต่อไป
ขณะที่นางวิไลเคียงประดู่ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสส่วนงานประชาสัมพันธ์บริษัท
เป็นเพราะพนักงานที่ให้บริการเป็นพนักงานใหม่
ซึ่งอาจเข้าใจความต้องการของลูกค้าคลาดเคลื่อนนั่นเองค่ะ